ตลาดวันนี้มาเช็คราคาสินค้ากันดูนะคะหลังจากที่ราคาน้ำมันปรับขึ้นจะมีสินค้าอะไรปรับขึ้นหรือเปล่าจ้ามาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะยังคงที่นะคะหมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงที่เหมือน

บาทต่อฟองค่ะมากันที่ราคาของผักค่ะผักกาดขาวอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะผักแพงนิด